มีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมเสพยาเสพติดอยู่ในสุสานแห่งหนึ่ง

สองถามจริงไม่กลัวผีเหรอ

มามั่วสุมกันตอนกลางคืนแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปจัดการเลย
นี่เป็นภาพช่วงที่ฝ่ายปกครองออกปฏิบัติการนะคะ
ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะนายเพ็ญก่อกองเป็นกำนันตำบลสูงเม่น
พร้อมด้วยฝ่ายปกครองของตำบลสูงเม่นจังหวัดแพร่พร้อมกลุ่มเอ่อ
พบกลุ่มวัยรุ่นนอกพื้นที่มากันเก้าคนนะคะมามั่วสุม
เสี่ยงต่อการติดต่อของโควิด สิบเก้า จุดที่ไปเจอชื่อว่าสุสานต้นพึ่งค่ะ
ในการปฏิบัติงานครั้งนี้เจ้าหน้าที่ใช้ความระมัดระวังตัวเพื่อความปลอดภัย
กลุ่มวัยรุ่นพอเห็นไฟฉายของเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละค่ะแตกฮือไปเลย
แล้วหนีทันด้วยนะคือเข้ามากันเก้าคนค่ะจับได้สี่หนีไปได้ห้า
จับไปได้สี่อายุประมาณสิบหกถึงสิบแปดปี
จากการตรวจสอบจริงค่ะมั่วสุมเสพยา
เพราะว่าไปเจออุปกรณ์การเสพยาเสพติดและในอุปกรณ์มันยังมีเศษยาบ้าติดอยู่เลย
จากการสอบสวนเยาวชนชายสองคนยอมรับว่ามามั่วสุมยาเสพติดจริง
บันทึกไว้เป็นหลักฐานณที่ทำการของกำนันตำบลสูงเม่น
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ